อยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งร้างค่ะ
ในตำบลบางโพจังหวัดสุราธานี

นี่แค่หัวแล้วเห็นตัวตัวใหญ่มากคุณ
เนอะ ไม่รู้จะพูดว่าไง

และพัฒนาประมงน้ำจืดสุราธานีค่ะ

น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัม
ลำตัวยาวสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
สี่เมตรนี่ตัวใหญ่มากนะ เกือบสี่เมตร
ยาวมากนะคะปล่อยลงในบ่อซีเมน
ภายในศูนย์วิจัยอย่างทุลักทุเล

หลังนายโกศลทองมากอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นชาวตำบลบางโพพร้อมกับเพื่อนสามคน
เอาเครื่องสูบน้ำนี้ไปสูบน้ำ
บ่อเลี้ยงกุ้งร้างเมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา

ช่วยกันจับโดยใช้เชือกมัดขาแล้วก็ลำตัว

ไม่คิดวินาทีตอนเห็นสิคุณคงตกใจมาก
คือเวลาเห็นเขานี่จะเห็นหลังก่อนนะ

ตัวใหญ่มากจากนั้นก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ประมง
ไปรับตัวจราเข้ตัวนี้นะคะ
นางสาวสุวีนาบานเย็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัย

เขาบอกว่าจราเข้ตัวนี้ก็จะเลี้ยงไว้ที่บ่อนี่แหละ
ขนาดความกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร
มีกรงเหล็กปิดด้านบนเพื่อป้องกันอันตราย
พร้อมทั้งจะประสานผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสุขภาพเขา
แล้วก็ดูเพศว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ
ในอนาคตจะเลี้ยงไว้เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้
แล้วก็ศึกษาวิถีความเป็นอยู่ของสัตว์ประเภทนี้ต่อไป
แต่อยากให้บอกที่มาด้วยนะว่าเขามาจากไหนอย่างไร ใช่

หรือว่าเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ได้ยังไง

คือสงสัยตรงที่เขาบอกว่าเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งร้างอยาก
อยากทราบว่าเจ้าของบ่อกุ้งก่อนหน้านี้เจ๊งไหม

คือหมายถึงว่าเขาอยู่มานานแล้วเขากินกุ้งหมดหรือเปล่า
เออนะน่าสนใจกว่าจะตัวขนาดนี้

ใช่ค่ะนี่ต้องสิบปีขึ้นไปถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ ปีนะฮะ